ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมอ่านข่าว
ข่าวนี้เป็นข่าวที่มีคนสนใจมากขึ้นเรื่อยนะคะ
แล้วก็ในช่วง สองสาม วันมีความคืบหน้าของข่าวพอสมควร
เพราะว่าหลังจากที่น้องผู้หญิงคนที่ว่านี้ไปร้องให้สื่อช่วย
ไปร้องให้กับทนายสงการช่วย

แล้วก็ความคืบหน้าในช่วงสองสามวันมานี้เกิดขึ้นเยอะโดยเฉพาะวันนี้
มีความคืบหน้าเยอะเลยทั้งคดีนี้เองนะคะ
แล้วก็คดีอื่นที่เกี่ยวเนื่องกันกับผู้ที่แจ้งความเนี่ยเป็นคนเดียวกัน
ข่าวนี้นะคะเล่ามาตั้งแต่น้องพ่อและแม่ถูกแจ้งความจากนายจ้าง
ว่าไปรักทรัพย์เขามูลค่าประมาณสิบล้านบาทนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ย
พ่อแม่และน้องเนี่ยถูกทั้งหมายเรียก
แล้วก็เดินทางมาถึงถูกหมายจับด้วยนะคะ
แต่เรื่องที่มันมากลับอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเด็กเนี่ยไปขอความช่วยเหลือเพราะ
ว่าตัวเองไปถูกรวบตัวได้เพราะมันมีหมายติดตัวใช่ไหมคะ
อันนั้นขั้นหนึ่งนะคะโดยที่เจ้าตัวก็ค่อนข้างตกใจ
แต่ที่เรื่องมันมากลับจริงจนคนตั้งคำถามว่าตกลงแล้วเรื่องนี้มันเป็นแบบไหน
คือเด็กสอบได้น้องเนี่ยจบม.ปลายค่ะแล้วก็ขึ้นระดับอุดมศึกษาสอบได้
แต่พอมีหมายที่ว่านี้ติดตัวปุ๊บเข้าเรียนไม่ได้ก็เลยตั้งคำถามเพราะอ้าวเด็กก็
ไม่ได้ยอมจำนวนนะเขาก็สู้ว่าเขาไม่ผิดแต่ถูกแจ้งความดำเนินคดีแบบนี้
วันนี้เราจะคุยนะคะความคืบหน้าวันนี้กันแล้วก็ที่สำคัญ
ในวันนี้ด้วยจากคู่กรณีเดียวกันก็คือนายจ้างคนเดียวกันเลยนะคะ
วันนี้เราจะคุยกับประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
นายสงการอัจฉริยทรัพย์แล้วก็น้องก้อยคนที่ถูกกล่าวหานะคะ
ประภาวันใจกล้าสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ

เพราะเชื่อว่าคนที่ตามข่าวจะอ่านรายละเอียดยิบหลายด้านเยอะ

เอานะวันนี้ที่เราคุยกันก่อนนะคะ
ตอนนี้เนี่ยหนูสบายใจขึ้นหรือยังก้อยจ๋า

ที่สบายใจคือตอนนี้มันเดินไปถึงขั้นไหนแล้ว
เพราะอย่าลืมนะว่าหนูยังมีคดีติดตัวนะ

สบายใจเพราะว่าทางผู้ใหญ่ได้รับเรื่องไว้แล้วค่ะ
ว่าจะให้ความยุติธรรมกับหนูแล้วก็ครอบครัวค่ะ

ไปร้องมาที่กองปราบแล้วก็ ทางอัยการสูงสุดรับเรื่องไว้แล้วค่ะ อืม
ก็คือทั้งตำรวจด้วยแล้วก็ไปร้องอายการอายการก็รับให้ด้วย

คือเขายังไม่ได้บอกเลยนะว่าเออหนูพ้นผิดแล้ว
ก็มีการสอบปากคำไว้อะค่ะ ว่าก็พฤติการคดีต่างๆค่ะ อืม อืม

คือตอนนี้เวลาที่ก้อยเดินเดินหน้าออกสื่อนะคะ

ก้อยไปแต่กับทนายสงการใช่ไหม

คุณพ่อคุณแม่ก็คือเขาก็ต้องรออ่าทางกองกองคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพอะค่ะอ่า
รอทุนทรัพย์อยู่เพื่อที่จะมาประกันตัวแล้วก็สู้คดีค่ะ
ก้อยก็ต้องรอเงินประกันตัวเหมือนกันใช่ไหมคะ
คือตอนนี้พ่อแม่ลูกสามคนเนี่ย

แต่ตอนนี้เริ่มมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยแล้ว
ซึ่งคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยให้เงินประกันตัวเนี่ยคือ
หน่วยงานภาครัฐ ใช่ไหมคะ ค่ะ
มันมายังไงคะมันมาแบบนี้ทั้งโทษนะคะ
คือเป็นคนที่ถูกกล่าวหาถูกออกหมายจับแล้วแล้วหน่วยงานไหนเอาเงินมาช่วยคะ ครับ ครับ ครับก็คือทางสำนักงานกองทุนยุติธรรมของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมครับเนื่องจากว่าข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏชัดเจน
ว่าในวันที่มีการกล่าวหาว่า

และข้อเท็จจริงที่ทางกระทรวงยุติธรรมพิจารณาเนี่ย
ก็คือเขาบอกว่า วันดังกล่าวเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจพยานเอกสารหลักฐานร่องรอยนิ้วมือแฝง นะครับก็ยังไม่ปรากฏ
นอกจากนี้แล้วก็ยังให้ตำรวจเนี่ยได้ค้นตัวในวันดังกล่าว และที่สำคัญก็คือกลับบ้านวันนั้นด้วยความเมตตาของตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็ยังเรียรายให้เงินให้น้องก้อยกลับบ้าน สามพันห้าร้อย บาทกับแม่
นี่คือข้อเท็จจริง และสามารถตรวจสอบได้ และมีตัวตนครับ
ที่เล่าเรื่องนี้เนี่ยก็คือเรื่องเกิดตั้งแต่ปีห้าแปดเนาะ สิบแปดมีนาห้าแปด ใช่ครับ ถูกต้องครับคือวันเกิดเหตุที่เขาตัวน้องก้อยและพ่อแม่เนี่ย
จากที่ทำงาน แล้วเสร็จแล้วทราบ
ว่านายจ้างนะแจ้งความ ก็เลยเข้าไปโรงพักพร้อมสัมภาระต่างๆ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ และให้ตำรวจสนประชาชื่นเนี่ยนะครับลงประจำวันชัดเจนว่ามาแสดงตัวเพื่อความบริสุทธิ์ใจ นอกจากนี้แล้วตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจที่เกิดเหตุ และเค่ะ ค่ะ มื่อไปตรวจแล้วก็ไม่พบร่องรอย
แล้วก็ถัดมาเป็นคุณพ่อ แล้วก็มาเป็นตัวหนูนี่แหละ ใช่ค่ะ ค่ะ
ในบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มีลูกทั้งหมดสี่คนแต่ว่าคนโตเสียชีวิต
ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนี้หนูเป็นลูกคนโต แล้วก็มีน้องเป็นผู้หญิงอีกสองคน
ใช่ไหมคะหนูมาเนี่ยไม่ได้มาเพื่อทำงาน
ใช่ค่ะ มาแค่ช่วยแม่เฉยๆค่ะ หนูมาทำอะไร
ช่วยแม่คือไม่ได้เป็นลูกจ้างของนายจ้างแต่มาช่วยแม่ทำงานคือหมายถึงว่าหนูไม่ได้รับเงินเดือน
แต่ว่าแค่มาช่วยแม่เฉย ตอนนั้นที่ไปนะตอนเกิดเหตุคือมันห้า
ทีนี้มันมีเรื่องราวก็คือว่าทำข่าว

แต่ว่าเราไม่ได้ไป นี่ เลยเป็นชนวนว่าหนูไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง ค่ะ ใช่
ยังค่ะก็คือนายจ้างก็เริ่มชักชวนเรื่อยๆ
แล้วก็มีการบังคับข่มขู่ค่ะหลายครั้ง
ครั้ง คำว่าข่มขู่เขาจะขู่อะไรได้คะ

ค่ะก็ขู่ว่าเคยทำมาแล้วแบบนี้ค่ะ
สองครั้งเคยยัดของให้คนอื่นๆ
แล้วก็ขู่ถึงผู้มีอิทธิพลต่างที่นายจ้างเขารู้จักนะคะ
เดี๋ยวเขาเขาขู่ว่าเขาเคยยัดของ

คือบอกลาออกกันอย่างเป็นทางการไหมหรือเก็บของออกมาเลย
ไม่คือตอนแรกค่ะคือเขาอยากให้แม่ออกคนเดียวค่ะ

แต่ว่าแม่บอกว่าถ้าจะออกคือต้องเอาหนูกับพ่อไว้เขาไม่ยอมค่ะ
คือเคยขอออกดีๆแล้วแต่เขาไม่ยอม ค่ะ อืม ค่ะ

แต่ว่าเอามาจนถึงวันนี้ก่อนที่บอกเมื่อสักครู่นี้คือว่า

ก็คือว่าตัวน้องเป็นเยาวชน
เสร็จแล้วต่อมาเนี่ยเนื่องจากว่ามีการผัดฟ้องของพนักงานสอบสวนนะครับ ค่ะ
เสร็จแล้วต่อมามีการยื่นผัดฟ้อง ขาดภายในระยะเวลาที่กำหนดตามกฎหมาย ก็เลยปล่อยตัวน้องชั่วคราวออกมาครับครับ เสร็จแล้วต่อมาเนี่ยเขาเป็นเยาว คือขาดนะคะที่พนักงานนะ อ่า
ชน เพราะฉะนั้นและการพิจารณาคดีเยาวชนจะไม่เหมือนคดีของผู้ใหญ่นะครับ ก็คือได้รับความเมตตาจากบ้านปราณี แล้วก็ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เขาคือรายละเอียดต่าง

จึงพรั่งพรูในการร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมมายังกองปราบปราม
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในวันที่มีการร้องปราบปรามนั้น อ่า
พนักงานสอบสวนกองปราบปรามสอบสวนไว้เรียบร้อยแล้วครับว่า

ถ้าผู้แจ้งแจ้งความจริง
ก็จะไม่ผิดในเรื่องของการแจ้งความเท็จ
แต่ถ้าเกิดการแจ้งความเป็นการแจ้งความเท็จ
ผู้แจ้งความนั้นก็ต้องรับโทษทางอาญา
พนักงานสอบสวนได้รับเรื่องคำร้องทุกข์จากน้องก้อยเรียบร้อยแล้วครับ

คือไม่ใช่ร้องแค่ว่าเราลำบากแต่เหมือนกับ
คือถ้าเขาเท็จเราเราจะแจ้งความกลับเขาเหรอคะ
ใช่ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะตรงนั้น คือ เรียบร้อยแล้วครับ

เป็นคดีความนี้คุยกับพ่อแม่ยัง?
คุยแล้วค่ะก็ก็มีคุยกันบ้างค่ะ
ก็คือหนูหนูต้องการคืออยากขอความยุติธรรมให้ครอบครัวด้วยค่ะอยากให้
อยากให้ตรวจสอบตรงนี้ว่าเพราะว่าครอบครัวหนูไม่ได้ทำจริงค่ะ
เพราะว่าพ่อวันแรกที่เข้าไปหนูก็เข้าไปแสดงความบริสุทธิ์แล้ว
แล้วก็ตำรวจพนักงานสอบสวนก็ปล่อยตัวหนูกลับบ้านได้ค่ะ อืม

แล้ววันนี้ตอนที่คุยตอนที่คุยกับตำรวจกองปราบค่ะไม่ใช่วันนี้
ตอนที่คุยกับตำรวจกองปราบเราพูดยังไงว่าเราจะฟ้องกลับเลยเหรอ?
หรือเราเราพูดกับเขายังไงคะหรือมันเป็นกระบวนการอยู่แล้ว
มันเป็นกระบวนการทางกฎหมายครับว่าหากผู้แจ้งเนี่ย
เป็นการแจ้งข้อความเท็จต่อเจ้าพนักงาน ก็ต้องรับโทษทางอาญาอยู่แล้วครับอืม
และน้องเขาก็เนี่ยเป็นผู้เสียหายด้วยรัฐก็เป็นผู้เสียหาย
คดีดังกล่าวนี้เป็นความผิดอันยอมความไม่ได้ครับ

และเมื่อสักครู่นี้ที่อธิบายไปตอนต้นก็คือสำนักงานกองทุนยุติธรรม
ใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยมันก็มีข่าวออกมาว่าทนายสงการเนี่ยได้ได้คดีคล้ายๆแบบเนี้ย

คำว่าคดีแบบนี้คือเหมือนกับเรื่องราวแบบเดียวกันนะคะ
ก็คือวันนี้เราไปยื่นร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมต่อท่านอัยการสูงสุด
ให้สอบประเด็นเพิ่มเติมเนื่องจากว่าสำนวนคดีน้องก้อยเนี่ยนะครับ
ส่วนหนึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ส่งไปยัง

ประเด็นข้อสงสัยในทรัพย์สิน สิบเอ็ด รายการ

ให้อัยการสูงสุดหรืออัยการเจ้าของสำนวนสั่ง
เมื่อเราไปยื่นในวันนี้ปรากฏพลิกล็อกครับ
ปรากฏว่ามีคดีที่ลักษณะเดียวกันถูกนายจ้าง
แจ้งความลักทรัพย์นายจ้างเช่นเดียวกัน

แต่เคสหนึ่งที่นั่งอยู่ในรายการนะครับ

คือคุณผู้ชมคะที่ทนายสงการบอกคือจริงแล้วมีอีกเคสหนึ่ง
ซึ่งเรื่องราวที่แจ้งความกันเนี่ยเป็นแบบนี้
คือวันนี้มานะคะแต่ว่ายังไม่ได้ให้เข้ารายการนะคะ
เพราะเวลาไม่พอคือแบบเดียวกันเลย
แบบเดียวกันร่วมกันลักทรัพย์นายจ้าง

และก็มี แจ้งมาเคยถูกดำเนินคดีแล้ว ค่ะ
อีกสองคดีครับลักทรัพย์นายจ้างเช่นเดียวกัน

วิธีการเดียวกันก็คือว่าบอกว่าถูกรักทรัพย์ไป

เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ต้องกลับเรียนคุณจอมขวัญ
และท่านผู้ชมทุกท่านตลอดจนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

รวมทั้งท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ตอนนี้ทุกหน่วยบูรณาการในเรื่องนี้
ขอข้อมูลและตรวจสอบในเชิงลึกทุกหน่วยงานครับ
คือคดีของน้องก้อยเนี่ย
คือพ่อแม่และตัวน้องก้อยเองตอนนี้
คือเท่ากับเป็นคนที่มีคนติดหมายจับถูกไหมคะ

ซึ่งแปลว่านี่ถ้าตำรวจเจอที่ไหนจับได้เลยหรือเปล่าคะ

เนื่องจากคดีอัตราโทษจำคุกเกินสามปีเนี่ยนะครับ
พนักงานสอบสวนสามารถขอหมายจับตามปวิอาญามาตรา หกสิบหก ได้
ส่วนที่สองก็คือเมื่อออกหมายเรียกไม่ไม่มาตามหมายเรียก
หรือไม่มาตามนัดพนักงานสอบสวนก็ออกหมายจับ
เคสของน้องก้อยเนี่ยก็คือครั้งแรกออกหมายเรียกไปนะครับ
น้องเขาก็ทราบแล้วก็มอบหมายให้ทนายไปประสาน
ค่ะ ค่ะ แต่ครั้งที่สองน้องเขาไม่ได้รับ ก็เลยออกหมายจับ
นี่คือเหตุในการออกไม้จับนะครับตามกฎหมาย
ส่วนครอบครัวอื่นเดี๋ยวดิฉันมาถามเพิ่มนะคะว่า
ครอบครัวอื่นที่เจอคล้ายกันและที่กรณีต่างมารวมอยู่ที่ ทนายสงการเนี่ยนะ

คือจริงแล้วทางรายการเราเนี่ยติดต่อเอาไว้นะคะสำหรับนายจ้างคนที่ว่านี้นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนแรกเธอก็ค่อนข้างจะยินดีแหละที่จะมาร่วมรายการนะคะ
แล้วก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะคะก็เปลี่ยนเป็นขอมีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ก่อนกันแล้วกันวันนี้
เดี๋ยวเราลองดูนะคะหลังจากโฆษณาถ้า
ถ้าโชคดีและไม่มีอะไรติดขัดจริงน่าจะได้คุยกันพร้อมกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเจ้าทุกข์หรือว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นสุภาพสตรีนะคะ
แล้วก็ในข่าวเนี่ยก็จะไม่ได้
เห็นชื่อมากมายนักนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะมีผลต่อคดีด้วยนะคะ
แต่ว่าอย่างน้อยเราได้พูดคุยกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เรียนก็จะเรียกในฐานะที่เป็นเจ้าทุกข์ก็แล้วกันนะคะดีไหมคะ

จนถึงตอนนี้นะคะถ้าเราดูความคืบหน้าของทางฝากผู้ที่เรากล่าวหาเนี่ยนะคะว่ารักทรัพย์เนี่ย
ก็คือเขาก็ไปกองปราบกองปราบก็รับไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ซึ่งจะมีการพิสูจน์กันถ้าเท็จเนี่ยสงสัยเจ้าทุกข์อาจจะต้องกลับข้างกันแล้วนะคะ
แล้วก็มีทางสำนักงานกองทุนยุติธรรมก็ให้ความช่วยเหลือที่จะให้เงินในการประกันตัวนะคะ
และนอกเหนือจากนี้ก็จะมีไป ไปร้องแล้วด้วยที่อายการสูงสุดนะคะ

คำถามคือว่าถ้าฝั่งนี้ออกมาขนาดนี้ค่ะในฐานะที่เป็นเจ้าทุกข์ จะจะออกมาออกสื่อไหมคะ
หรืออธิบายอะไรมากกว่านี้ไหมคะ
ออกแน่นอนน้องเพราะว่า อาทิตย์หน้าเราก็ฟ้องศาลแล้วค่ะกับผู้ที่เกี่ยวข้อง

อาทิตย์หน้าเราฟ้องศาลแล้วก็จะแถลงข่าวแล้วค่ะ
หลักฐานที่สำคัญที่สุดที่เรามีอยู่ในมือคือหลักฐานอะไร
คือในเมื่อน้องบอกว่าไม่เคยเข้าห้องเลย

ทนายสงการก็นั่งอยู่ไม่เคยแน่นอนเพราะน้องอยู่ชั้นหก

วันเกิดเหตุน้องก็ไม่เคยอยู่ที่ห้องเลยและไม่เคยมาที่ห้องเลยใช่ไหม

ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าพี่เปิดเผยหลักฐานหยิบของพี่เนี่ยมันจะพังกันทั้งประเทศแล้วเด็กคนนี้อนาคตจะไว้ตรงไหน
ในเมื่อทุกอย่างพี่เปิดเผยพี่ก็ไม่ได้อะไรคืนมาแต่ถ้าพี่เนี่ยจะโทรตอนนี้ก็ได้พี่จะถ่ายส่ง ใครจะรับผิดชอบมั่งพี่จะถ่ายส่งเดี๋ยวนี้เลยอะส่งไลน์เลยเด็กคนนี้เอาของพี่ไปจริงๆ
พี่ถามคำนึงช่วยตอบนิดนึงพี่จะส่งให้เลย
ค่ะ ถามว่า
ถามว่าเด็กบอกว่าเมื่อวานเด็กบอกว่าแน่นอนไม่เคยเข้าไปที่ห้อง
และห้องก็ไม่มีรอยงัดแงะค่ะนะ
แล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานตอบมาแล้วไม่มีนิ้วมือ
กองพิสูจน์หลักฐานตอบมาได้ยังไงอย่างน้อยก็ต้องมีลายนิ้วมือของเจ้าของบ้าน
กองพิสูจน์หลักฐานพิสูจน์ชั่วโมงเดียวได้เหรอ
เรียนเข้าใจว่าน่าจะหมายถึงไม่มีนิ้วมือของผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ถูกกล่าวหานะคะ

บอกไม่มีรอยนิ้วมือเลยน้องเขาบอก
เอาอย่างนี้ค่ะคือตอนนี้ในฐานะที่เป็นเจ้าทุกข์นะคะคือเรามีกล้องวงจรปิดในมือซึ่งมัดแน่ๆว่าเราเห็นว่าสามแม่ลูกเนี้ยพ่อแม่ลูกเนี้ยเข้าไปหยิบของในห้องเราเลยเหรอคะ

น้องก้อยตอบกับรายการอมรินว่า ไม่เคยไปที่ห้องเลยเพราะอยู่ชั้นหก
อ่าคำถามก็คือว่าตกลงแล้วเคยไปที่ห้อง
ซึ่งเก็บของหรือเปล่าถูกไหมคะ อะ ห้องนอนพี่
เคยไปที่ห้องนอน ของใน อ้าวเคยไปแล้วไงเคยไปค่ะ ไม่ใช่
วันเกิดเหตุ ไปป่ะคะวันเกิดเหตุ
ใช่ค่ะไปเอาเสื้อผ้าออกมาให้นายจ้างไปส่งที่ให้ลูกชายค่ะ
อ่าแล้วไงต่อแล้วก็ไม่ได้เข้าไปอีกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่า แล้วไงต่อคะ อีกเลยนะ
แล้วไงต่อคะเขาเขาตอบแบบนี้ อีกเลยโดยขึ้นชั้นหกไปเลยนะ
เขาตอบว่าเขาไม่ได้เข้าไปอีกแล้วอยากในฐานะเจ้าทุกข์อยากทราบอะไรต่อคะ
อ้าวโอเคทนายสงการ คุณอย่า พลิกลิ้นนะ อะคะ
แล้วฉัน จะไม่เอาเรื่องเลยฉันขอส่งไลน์ได้ไหม เรื่องอะไรฮะไม่เป็นไรฮะ ว่ามาได้เลยครับ
ส่งส่งไลน์รูปรูปกล้องวงจรปิดเหรอคะ
จะได้ภาพ เห็น เอาชัดเจนเลยใช่ รูปเขายกของเลยในเมื่อเขาบอกว่า
เขาเนี่ยออกไปโดยมีกระเป๋าตังค์ไปลูกเดียว
ไปโรงพักก็มีกระเป๋าเสื้อผ้าไปลูกเดียว ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
คืออันนี้ได้คำตอบแล้วจะส่งป่ะคะรูป ส่ง
ตอนนี้เหรอคะ โอ้ทันไหมคะเนี่ย ส่งเลยฮะ ใช่ แต่คุณสงกรานต์รับผิดชอบเด็กนะ
แต่ถ้าพี่ส่งเนี่ยคนที่ดูข่าวทั้งหมดจะตกใจ
ว่า เด็ก บิดพิ้วทั้งหมด ไม่เป็นไร ส่งมา

ค่ะ หนูมั่นใจ มั่นใจ

ให้ส่งเลย ถ้าเห็นว่าหยิบ ว่า ส่งเลย
ผมอยากจะ รู้เหมือนกัน เพราะเด็กบอกกับผม ใช่ค่ะหนู เดี๋ยว

มั่นใจว่าไง มันมัน

มั่นใจว่าหนูไม่ได้นำสิ่งของที่นายจ้างแจ้งมา

ไม่ใช่พี่ถามว่า

เอาหยิบทรัพย์สินดีกว่า ไม่ใช่คนละเรื่อง

ออกจากห้องเสร็จแล้วเนี่ยได้เข้าไปค่ะค่ะเข้าได้ได้เข้าไปอีกไหม

ใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ
หนูมั่นใจ อ่า ไม่ได้ กลับนะ ค่ะหนูมั่นใจไม่ได้กลับ

คือสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเข้ากี่รอบนะคะ

ตกลงหนูหยิบทรัพย์สินในจ้างไปไหมแน่ใจ

ทนายสงการ ทนายสงการฟังนิดนึง หลัง
จากที่ออกมาแล้วล็อกห้องแล้ว

ถ้าหยิบทรัพย์สินไปเมื่อไหร่ผมเลิกช่วยในคดีนี้
โอเคเลยพี่จะส่งหยิบทรัพย์สินเลย อ่าไม่
ไม่เอาที่เขาเห็นกำลังหยิบเนี่ยผมอยากรู้

สิเดี๋ยวสิฟังฟังพี่นิดนึง
หลังจากน้องก้อยหลังจากพี่เนี่ยขับรถออกไปแล้ว
เนี่ยน้องก้อยไม่มาห้องพี่เลยใช่ไหม

เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ประเด็นเดียวกัน

ขออนุญาตค่ะในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินรายการ
ขอใช้ส่วนของบทบาทนี้ในการทวงถามนะคะว่า
ในกรณีที่ เจ้าทุกข์ได้คำตอบแล้ว
และประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าเข้ากี่รอบ

ประเด็นคือว่าเจ้าทุกข์พยายามจะบอกว่ามีหลักฐานว่า
เด็กหยิบทรัพย์สินของ เจ้าทุกข์ ไป โอ เค

หลังจากที่ออกไปแล้วล็อกห้องแล้วเนี่ยในวันเกิดเหตุเนี่ย
พี่ปิดห้องออกไปข้างนอกแล้วเนี่ย
ก้อยไม่ได้เคยกลับเข้ามาอีกในห้องพี่เลยใช่ไหม
ฉันขอเป็นคำถามสุดท้ายเพราะว่าเรื่องนี้คือประเด็นซ้ำนะคะ
ไม่ค่ะ เพราะว่า ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวเลยค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเลยค่ะ
ได้คำตอบแล้วว่าเขาตอบว่าเขาไม่ได้เข้าไปอีกเลยจากคำถามเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ฟัง น้องอยู่ในเครื่องนี้

คือเวลารายการเนี่ยไม่ทัน
คือเพราะรูปที่ส่งมาเนี่ยต้องผ่านกระบวนการเพื่อนำขึ้นหน้าจอก่อนนะคะ
ไม่ส่งไลน์ไงส่งไลน์โชว์เลย

ฉันไม่ทันนะคะเพราะเดี๋ยวต้องเข้านิวส์โชว์แล้ว
คำถามคือว่าพรุ่งนี้มาออกรายการดิฉันไหมคะ พรุ่งนี้จะไปออกรายการไหม คุ้มครองไหมว่านักข่าว อะไรนะใช่ค่ะ ดิฉันให้ พื้นที่คน เดียวเลยดิฉันให้พื้นที่คนเดียวแล้วก็มา
พร้อมรูปแล้วก็หลักฐานเลยค่ะพรุ่งนี้มาออกถามตรงตรงไหมคะ
เอาตอนนี้ไม่ดีเหรอผู้ผู้ชมจะได้ดูไง พรุ่งนี้ด้วย
พี่ขอเอาตอนนี้ได้ไหมรูปเดียวเองโทรไลน์ไปเลย

แค่รูปเดียวรูปเด็กคนนี้ยกของที่โชว์ไลน์เลย
เอางี้นะคะงั้นทำตามกระบวนการที่เจ้าทุกข์เสนอมาเลย

แล้วส่งรูปมา ทันทีนะคะ ได้ น้องโทรมาใหม่โทร มา
ได้เดี๋ยวเราโทรกลับไปทันทีส่งทันทีนะคะ

อ้าวกลับมาเรียนไม่แน่ใจว่าพยายามจะพูดในกี่รอบนะ
แต่พี่ต้องถามนะคะว่า ไม่ว่าจะกี่รอบ ค่ะ
แน่ใจนะว่าไม่ได้หยิบของของ เจ้าของบ้านไปเลย แน่ใจค่ะ
แน่ใจค่ะทั้งพ่อและแม่ด้วยแน่ใจหนูแน่ใจมาก
นายสงการได้ได้พยายามหาหลักฐานหรือยังคะ
คือผมเนี่ย สอบถามเบื้องต้น

ผมหาข้อมูลในพื้นที่ที่ภูมิลำเนาเขาอยู่ว่า
เขามีทรัพย์สินเพิ่มหรือพฤติกรรมที่แสดงตัวว่ามีทรัพย์สินหรือไม่

ถ้าอาจารย์รู้เมื่อใดว่า

ก่อนที่จะเข้าไปช่วยครอบครัวนี้ได้ถามตำรวจหรือยังคะคือถ้ามันล่วงเลยมาขนาดที่เขาออกหมายได้เนี่ยตำรวจต้องเขาก็ต้องมั่นใจนะคะเพราะเขาเป็น ต้นทางของกระบวนการยุติธรรมนะคะครับ ครับ คือครับ
คืออย่างนี้ครับเรียนคุณจอมขวัญและท่านผู้ชมทุกท่าน คือเนื่องจากว่าอัตราโทษเนี่ยตามกฎหมายชัดเจน
ถ้าโทษจำคุกเกิน สาม ปี พนักงานสอบสวนสามารถออกหมายจับได้เลยครับ
ไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียกแต่บางครั้งอาจออกหมายเรียกแล้วไม่มาก็ออกหมายจับ
แต่ว่าขั้นตอนมาจนถึงตอนนี้ไม่ไม่คิดว่าตำรวจเขามีพยานหรือว่าหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อมัดเลยเหรอ คะ ครับ ก็
ก็นี่ไงครับเหตุที่เราไปร้องที่สนประชาชื่น
ให้ทางผู้กำกับเนี่ยสอบประเด็นทรัพย์สินถ้าสิบเอ็ดรายการเนี่ยมีอะไรบ้าง
แล้วที่น่าสนใจวันนี้ครับเรื่องนี้ผมว่าไม่เรื่องธรรมดา
มีผู้เสียหายจำนวนมากที่ถูกดำเนินคดีในความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์

ผมบอกได้เลยครับว่าเรื่องนี้ผมกัดไม่ปล่อยแน่ ถ้าเด็กไม่ผิดผมต้องช่วย
คือที่ทนายกำลังจะอธิบายให้เราฟังก็คือว่าเนื่องจากโทษมันมีกำหนดเอาไว้

ซึ่งอาจจะไม่ได้หมายความว่าตำรวจมีพยานหลักฐานอยู่ในมือก็ได้
เรียนเข้าใจถูกนะคะภาษากฎหมายรู้มากกว่าดิฉัน
แต่คำถามของที่ฉันที่ถามไปย้ำอีกทีก็คือว่า
นายสงการแน่ใจว่าตำรวจยังไม่ได้ได้พยานหลักฐานเพิ่มเติม
หรือเมื่อสักครู่นี้ฟังเจ้าทุกข์ซึ่งเป็นนายจ้างนี่นะคะ

ไม่เป็นไรครับคือเขาระบบกฎหมายไทยระบบกล่าวหา
แต่ที่เราติดใจนะครับวันนี้เป็นแบบที่เราไม่ได้คาดหมาย
มีผู้เสียหาย และเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยขณะอยู่ในศาลเนี่ย
ที่รอการพิจารณาคดีของศาลอยู่ มาร้องว่าถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกัน
เคสน้องก้อยพ่อแม่ถูกกล่าวหาว่าลักทรัพย์สิบกว่าล้านบาท
อีกเคสหนึ่งสามล้านกว่า และอีกหลาย ๆ เคสที่ประสานมา
ทำให้วันนี้เมื่อมีคดีน้องก้อยขึ้นมาทำให้สำนักงานกองทุนยุติธรรม
ตอนนี้ครับกระทรวงยุติธรรมกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
เริ่มเข้ามาแล้วครับมาดูว่าคดี น้องก้อยคดีอื่นมีความผิดปกติหรือไม่
ขณะนี้เบาะแสต่างๆ พรั่งพรูเข้ามามากมายเหลือเกินครับ
ฉะนั้นแล้วคดีนี้ทุกท่านจับตาดูให้ดีครับ
ในส่วนของคดีพ่อแม่ลูกสามคนนี้มาถึงตอนนี้นะคะ
แล้วก็ได้ร้องผ่านสื่อเนี่ยนะคะคำถามคือว่าคดีอื่นเนี่ยครอบครัวอื่น
สมาชิกในครอบครัวเนี่ยไปอยู่ถึงขั้นไหนแล้วคะ
คดีตัดสินพิพากษาจำคุกไปแล้ว บางคดี
กำลังอยู่ในการพิจารณาคดีของศาล บางคดี อ่า
ถูกดำเนินคดีหลายส่วน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อืม
ผมจะประสานนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาทนายความ นะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงยุติธรรมอ่า
และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ย ค่ะ
ท่านดูคดีนี้เถอะครับ ไม่ใช่ธรรมดา ค่ะ

ดิฉันให้ดูพร้อมกันรูปส่งมาแล้วนะคะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูจากรูป
ที่นายจ้างหรือว่าเจ้าทุกข์เนี่ยนะคะเป็นคนส่งมา ครับ

อยู่พี่ให้รูปเดียวรูป ที่มีตัวพี่พี่ไม่ให้ อะ
รูปนี้คือส่วนไหนของบ้านคะ
ลูกพี่นี้กระเป๋าพี่เดินทางกลับมาจากเชียงรายอยู่ในบ้านพี่

รูปนี้คือกระเป๋าเดินทางของพี่ในห้องพี่

ในลีฟจ้ะยกออกไปจะเอารูปยกไหมยกจากบ้านพี่ออก เอามาหมด

ทีนี้มาทางก้อยค่ะกระเป๋า

กระเป๋าของนายจ้างแต่ว่าคือหนูเอาไปเก็บไว้ที่ชั้น
คือว่าในนั้นมันจะมีตู้เก็บของที่ห้องแมวอะค่ะ

คือเขาเอา ก็ก้อยบอกว่าก้อยไม่เคยมาห้องพี่อีกเลยไง

เดี๋ยวนะคะ

รูปนี้เป็นรูปที่แสดงว่า
เด็กและแม่ หยิบเอาของเจ้าของบ้านออกไปหรือเปล่าคะ เดี๋ยวนะคะหยิบเอาทรัพย์สินเจ้าของบ้านออกไปหรือเปล่า ถูกต้อง

ถูกต้องของอยู่ในห้องพี่ เอ๊ะยังไงคะก้อย อันนี้
หนูจะ คือตกลงอันนี้เนี่ยหยิบออกไปหรือจะหยิบเอาขนกลับไปไว้ในห้องเขา ขอทวนคำถาม คือตัวนี้เป็นกระเป๋าเดิน
ฉันจำเป็นต้องจบรายการวันนี้ตอนนี้เพราะเกินเวลารายการถัดไปแล้วนะคะ
คนนี้ฉันถามเหมือนกันว่าจะใช้สิทธิ์เพื่ออธิบายเรื่องนี้ในถามตรงๆพรุ่งนี้ไหมคะ โอเค โอเคนี่มาไม่มา มากับเรา
นี้ใช่ไหมคะ ไม่ทนายสงกรานต์ไม่ต้องหลอกล่อออกไปเลยเพราะว่าชื่อเสียงทางนี้สำคัญกว่า แต่เมื่อ กี้บอกเอาภาพนี้แค่นี้ไง มีได้ ค่ะ ไม่ใช่ผมอยากให้ภาพ ทรัพย์สินคนละเรื่องดิ ดิฉัน

เดี๋ยวฉันมาค่ะคือพรุ่งนี้นายจ้างหรือว่าเจ้าทุกข์เนี่ยจะมาออกรายการกับจอมขวัญพรุ่งนี้ไหม คะ ไม่ไป
ไหนเมื่อกี้บอกว่าได้ภาพนี้แล้วพอใจไง
มีได้ค่ะที่ฉันหมายถึงว่าเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของท่านเองนะคะ
จะใช้สิทธิ์ในการอธิบายมากกว่านี้ไหมคะ
ไม่อธิบายแล้วแค่นี้ก็พลิกลิ้นแล้ว

เดี๋ยวดิฉันให้ตามต่อ เดี๋ยวดิฉันให้ตามต่อเดี๋ยวไทยรัฐตามต่อแน่ๆนะคะแต่วันนี้หมดเวลาจริงๆพรุ่งนี้ไม่มาใช้สิทธิ์ที่นี่นะคะ
งั้นวันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะหมดเวลาแล้วจริงค่ะ

เดี๋ยวเราอาจจะได้มาเจอกันอีกขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ

ลากันไปก่อนค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ